คุณผู้ชมต่อกันที่สาวคนนี้บ้างดีกว่านะคะ
เป่ากิ่งการค่ะบอกเลยเมื่อวานนี้มีเสียงฮือฮาทีเดียวนะคะ
เมื่อเธอปล่อยรูปเซ็ตภาพออกมาดูไปดูมาเอ๊ะเหมือนนางงามหรือเปล่านะ

คือสวยแบบว่าปิดหูปิดตาคือเปลี่ยนลุคแปลงโฉมไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วคนเชียร์ให้ลงประกวดนางงามสักเวทีหนึ่งจริงด้วย

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะ
รีบไปขอสัมภาษณ์น้องเปล่าทันทีนะคะ
ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านที่ที่ภาคใต้ค่ะ
เปล่าเนี่ยบอกว่าเห็นกระแสแฟนนางงามเชียร์แล้วก็ดีใจค่ะ

อนาคตก็อาจจะมีลุ้นลงประกวดชิงมงกุฎกับเขาสักเวทีนึงเหมือนกันค่ะ

บางทีอาจจะค่ะ
คนมาจีบไปให้ลงประกวดเยอะไหมคะ?
ก็เยอะค่ะต้องฝึกอีกเยอะเลย
ในการโพสต์ท่าหรือว่าบุคลิกการเดินการอะไรค่ะ
คนเชียร์เยอะมากโดยเฉพาะแฟนนางงาม

หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองขึ้นกล้องนะ
ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าตัวเองจะมีคนรู้จักเยอะขนาดนี้ค่ะ
แล้วก็มีคนติดตามให้กำลังใจเยอะมากเลยค่ะ
นี่ไงเปลี่ยนลุคแล้วได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
แต่ว่าที่ปังไม่หยุดก็คืองานจ้างร้องเพลงนั่นแหละ

บอกว่าตอนนี้ก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อย
เร็วนี้นะเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตกับน้องก้าวเกริกพลด้วย
คู่กรณีของน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
แต่น้องเปล่ายืนยันนะกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ

ที่กำลังเผชิญดราม่าหนักหน่วงอยู่ในตอนนี้ด้วยค่ะ
ดราม่าหนูว่าพี่ก็ผ่านไปได้อยู่แล้ว

ได้ส่งข้อความไปไหมคะหรือว่าเราก็
ตอนนี้ห่างแบบห่วงดีกว่า
งานร้องเพลงหนูยังทำต่อค่ะ

เพราะชอบในด้านนี้ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้มีงานติดต่อเข้ามาเรื่อยๆค่ะ งานกับน้องก้าวเกิกพลอ่ายังไงบ้างคะ ก็มีคอนเสิร์ตติดต่อมาให้ไปเล่นที่สตูลค่ะให้ เล่นคู่กับน้องให้ค่ะ ได้ได้เคยคุยกันเจอกันไหมคะ ก็ก็ได้คุยกันค่ะในเรื่องคอนเสิร์ตงานนี้
ก็แต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องอะไร คุณผู้ชมคะเจอนักร้องตัวจริงเสียงจริงขนาดนี้ค่ะ
เราอยากจะให้ฟังเสียงน้องเปล่าร้องเพลงแบบสด
บอกเลยว่าเตรียมเป็นนักร้องคุณภาพอีกคนของวงการเพลงได้เลยนะ

ยังไม่มีความหมายเขาไม่เห็นใจ รักมากแค่ไหน ก็ต้องไป อยู่ดี นี่
เพราะมากเลยนะคะเสียงแบบอ้อนปนซึ้งมีความเศร้านิดอะไรอย่างนี้
นี่ถือว่าเป็นคนที่สวยและมีความสามารถอีกคนนึงนะคะ
รอดูว่าในอนาคตน้องจะเข้าประกวดหรือเปล่านะ